น้อยจ้าจัง โอ้ เอาเลย
เราไปด้วยเลยเนาะ ไปด้วยจะไปไปด้วยจะไป ลงรอเลย ลงรอเลย ลงคนลงคนลงคน ลงลงเลย